วันนี้ที่เราให้ดูภาพลมพายุหมุนรุนแรงที่เกิดขึ้น
ช่วงเที่ยงนะครับแถวหน้าร้านอาหารในซอยมังกรนาคดี

ค่ะหลายคนบอกว่าเห็นคลิปแล้วโอ้โหซอยมังกรยังกับมังกรมา
พายุมาเบอร์เลอร์เลย โอ้โหนี่นะคือมันก่อตัวหน้าร้านอาหารในซอยมังกรนาคดีนะ
ที่แพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการแล้วมันพัดข้ามฝั่งถนนนะ
เข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วก็พัดเข้ามาที่อาคารสำนักงานร้านค้าในปั๊ม
อย่างที่ท่านเห็นในภาพคือโอ้โหแตกตื่นกลหนกันหมด
คนที่ถ่ายคลิปได้ชื่อว่านายเอกพงศ์ชอบใช้นะครับ
เขาเป็นพนักงานบริษัทรับส่งพัสดุอยู่ในปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
บอกว่าก่อนที่ฝนจะลงเม็ดสังเกตเห็นลมพายุหมุนก่อตัวขึ้นที่ลานจอดรถของร้านอาหารฝั่งตรงข้าม
แล้วก็พัดหอบเม็ดฝุ่นฟุ้งกระจายเข้ามาในปั๊มอย่างรวดเร็ว
ตอนนั้นก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้ มาแรงครั้งก่อนที่มันจะมาถึงมันอยู่หน้าปั๊มแล้วก็ฝุ่นมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็ค่อยๆไล่มาสั่นหมดเลยพี่ ใช่แล้วก็ไปทางเนี้ยตรงร้านเลยฟึบแล้วก็เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพี่ ตกใจตกใจ ไม่เคยไม่ แล้วก็ผ่านผ่านไปทางนู้นใช่ไหม ตกใจไหมพี่ เคยเคยเจอแบบนี้ไหม
จุดที่ผ่านไปนี่ทำความเสียหายเยอะนะครับพบว่ามี กระเบื้องหลังคาหมู่บ้านในละแวกแถวนั้นเนี่ยเสียหายไปสิบเอ็ดหลังคาเรือน
รถยนต์ถูกกระเบื้องหลังคาตกใส่กระจกแตกแล้วก็บุบหนึ่งคัน
ต้นไม้ล้มระเนระนาดหมดนะครับ เหตุการณ์นี้ หลายท่านอาจจะเอ๊ะแล้วมันเรียกว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ
เราถามไปยังนายบัญชาธนบุญสมบัติผู้ก่อตั้งชมรมคนรักมวลเมฆนะครับ
คุณบัญชาบอกว่าพายุที่เห็นเนี่ยไม่ใช่พายุงวงช้างพายุหมุนอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่เรียกว่ากัสนาโด กัส จี ยู เอส ที แปลว่าลมพัดแรงทันที
หรือว่าอารมณ์แบบพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างนี้อันนี้มันคือกัสนาโด
โอ้ยมาถึงห้องส่งเราเลยเหรอคะ ใช่ ระวังคุณเขียนมาสอน
นี่ใส่ชุดแดงมาด้วยเดี๋ยวล่อพายุ ค่ะ ตกใจเกยมาโหพายุมาถึงห้องส่ง
ไม่ใช่ลมบ้าหมูลมหัวกุดลมหัวด้วนอะไรพวกนี้
เพราะว่าพวกนี้มันต้องมีแดดร้อนแล้วก็ลมแรงจนเกิดความเสียหาย
แต่อันนี้มันมันคือกัสนาโดนะ
ถ้าเป็นพวก พายุแลนด์สเปาส์มันก็ไม่ได้เป็นลำชัดเจนนะ
พวกนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ไม่นานนะ

เพราะคุณผู้ชมดูข่าวแล้วส่งข้อความมาไง
บอกว่าโอ้สมชื่อซอยซอยมังกรแล้วพายุมาเป็นแบบ
มังกรเป็นกลมแล้วแบบสูงยาวนึกออกไหม